เรื่องที่ว่ามีแก๊งหลอกส่งพัสดุไปถึงบ้าน

แล้ววันนี้ค่ะตำรวจบุกไปถึงต้นต่อ
เรียกว่าทลายรังได้เลยนะคะ

ดังค่ะเป็นโกดังอยู่แถวย่านบางขุนเทียน
ซึ่งตำรวจไซเบอร์กับตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
และศุลกากร ไปตรวจนะคะที่ซอยสแกงามสิบสี่ที่บางขุนเทียน
แล้วก็พบผู้ต้องหาตามหมายจับสองคน
คือนางอาริยาพิรุณสมบูรณสุขกับนายหยุนเฉิน
อันนี้คือความผิดฐานร่วมกันช่อกงประชาชน

แล้วก็ยังคุมตัวแรงงานต่างด้าว
ซึ่งมีหน้าที่ในการแพ็คของนะยี่สิบคน
คนแพ็คของ ยี่สิบ คนนี่มันโอ้โหร้านออนไลน์อย่างใหญ่นะ
นั่นน่ะสิฮะ เป็นอุตสาหกรรมเป็นธุรกิจ ใช่ไหมคะ ใช่เป็นธุรกิจใหญ่
เลยแล้วก็บางคนมีเอกสารถูกต้องบางคนก็ไม่มี
คือ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าหลายท่านโดนเหมือนกับส่งของไปที่บ้าน
โดยที่ไม่ได้สั่งแล้วก็ถูกเก็บเงินปลายทาง

หรือมันเป็นของอะไรก็ไม่รู้นะคะที่มันไม่ได้มีสาระอะไรเลย
เนี่ยค่ะก็มีคนหลงเชื่อจ่ายเงินไปเป็นจำนวนไม่น้อย
มูลค่าความเสียหายหลายล้านอะนะคะคือขบวนการนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
มีนายอาเพียวชาวจีนเป็นคนเช่าแล้วตอนนี้กำลังติดตามตัว
โกดังตรงนี้คือที่แพ็คของเก็บของ
แล้วก็จะใช้วิธีเอาของเข้ามาครั้งละสามหมื่นชิ้นนะคะ
แล้วก็ขนย้ายเพื่อกระจายส่งคือเฉลี่ยแล้วเนี่ยส่งแต่ละครั้ง
พัสดุเนี่ยจะตีคืน สองหมื่นห้าพัน กล่องนะคะส่งสำเร็จ ห้าพัน กล่อง
มูลค่าความเสียหายหนึ่งล้านบาทคือส่งไปส่งไปแบบประมาณสามหมื่น
ส่งสำเร็จ ห้าพัน ก็ได้ตังค์เยอะอะ ได้ตังค์เยอะแล้วนะคะ
ประมาณล้านกว่าบาททำแบบนี้ค่ะมากว่าหนึ่งปี
ก่อนหน้านี้อยู่ที่ย่านบางกะดีแล้วก็ย้ายมาที่โกดังแห่งนี้นี่แหละค่ะ
เพราะว่าถ้าดูจากสถิติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาบอกเรื่องที่ถูกร้องเรียนมากที่สุดก็คือหลอกขายของออนไลน์
ตั้งแต่มีนาถึงสิงหาเนี่ยมีผู้แจ้ง สามแสนห้าหมื่น รายนะคะ
เป็นคดีหลอกขายของออนไลน์ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น ราย
ตำรวจฝากกำชับนะคะคุณผู้ชมถ้าหากมีพัสดุเก็บเงินปลายทาง
หรือว่าถ้าส่งของมาโดยที่เราไม่ได้สั่ง
คุณผู้ชมอย่าหลงเชื่อให้ตรวจสอบหรือถ่ายรูปก่อนเปิดกล่องจะดีที่สุดนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ตำรวจเนี่ยทลายไปจนถึงต้นตอเลยนะคะ
ว่าที่มีผู้เสียหายร้องเรียนนะคะว่ามีคนส่งพัสดุมาโดยที่ไม่ได้สั่ง
นี่แหละค่ะ โอ้โหวันหนึ่งนี่ สามหมื่นชิ้นนะคะที่เขาส่งไปค่ะ